เป็นความทุกข์ใจของผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ
อัดอั้นตันใจถึงขั้นว่าต้องมีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ

พาลูกสาวไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณเห็นที่ใบหูของเธอไหมคะอันนี้ใบหูลูกสาว
ในรูหู ในรูหูค่ะ
มันมีตัวอะไรอยู่

แล้วก็ภาพข้างกันก็คือไอ้ตัวนี้แหละ

แล้วถามว่าสตอรี่เรื่องราวมันเป็นยังไง

คืออย่างนี้ค่ะผู้ปกครองเนี่ยมีการ

ห้องฉุกเฉินเมื่อคืนแมงเข้าหูหลานเลือดออกเต็มใบหู
ไปห้องฉุกเฉินเมื่อคืนเลือดเต็มหูหมอไม่ยอมเช็ดเลือดออกให้
แถมมีการบอกแมงไม่ได้อยู่ในหูแล้ว
แมงมันไม่อยู่แล้ว กลับบ้านได้เออ
กลับบ้านได้วันรุ่งขึ้นเลยต้องไปหาหมออีกรอบ
ไปห้องหูตาจมูก หมอเพิ่งจะเอาแมงออกจากหูให้
สรุปแมงอยู่ในหูทั้งคืนแบบนี้ไม่ไหวนะควรปรับปรุง เออ
แล้วเธอก็พูดถึงเรื่องของการไปโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ย
ทำไมไม่ตรวจดูให้ดีนะครับแมงมันยังอยู่ในหูอยู่เลย
แต่ให้คนไข้กลับบ้านและลูกสาวของเธอก็เจ็บปวดทรมานทั้งคืน
เลือดออกทั้งคืนต้องอยู่ต้องใช้ชีวิตกับแมงที่มันอยู่ในหูเนี่ยตลอดทั้งคืนค่ะ
จะมาถึงบางอ้อว่าแมงมันยังอยู่ในหูเนี่ยก็คือรุ่งอีกวันหนึ่ง
เพราะคุณหมอแผนกหูตาคอเอาออกให้
ก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะทำไมวินิจฉัยไม่ดี
ใช่ทำไมถึงละเลยได้ขนาดนี้นะคะอันนี้ผู้ปกครองตั้งคำถามนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลสำเภาล่มอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องชื่อว่าคุณแม่จินดา
แล้วก็น้องก็อยู่ด้วยนะน้องผู้หญิงสวมเสื้อสีเทา
อายุสิบสองปีนะคะที่โดนแมงเข้าหู
คุณแม่จินดาแม่ของน้องก็ เล่าให้ฟัง
พร้อมกับนำซากแมลงตัวสีดำความยาวสักประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร
ขนาดลำตัวสักประมาณสองเซนติเมตร
คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นแมงหรือแมลง
ถ้าแมลงมันจะมีหกขาแต่เป็นแมงมันจะมีแปดถึงสิบขา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะคะไม่รู้ว่าแมงหรือแมลงนะ
เออแต่เอาออกมาแล้วมันเป็นเหมือนแมงเหม็นนะเขาบอก
ใช่ค่ะแม่เล่าบอกว่า เมื่อคืนวันนี้ระหว่างที่ลูกสาวนอนอยู่ในห้อง
มีแมลงเนี่ยบินเข้าไปในหูตอนแรกเนี่ยนะ
ก็ใช้วิธีการที่โบราณเขาทำกันมาให้เอาน้ำหยอดน้ำมันหยอดทำแล้วค่ะ
แมงมันบินเข้าหูตอนประมาณสามทุ่มของคืนวันที่เก้าพฤศจิกายน

แล้วก็พยายามที่จะเอาออกกันเองแล้วเอาน้ำหยอดมันก็ไม่ออก

ก็ไม่รู้ว่าเป็นแมลงอะไรตอนนั้นแต่มีกลิ่นเหม็น

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแมลงตดเหม็น ซึ่งแมลงตดเหม็นจะบอกว่ามันเจ็บนะคะ เออ
เวลามันต่อยนะคะ ตอนนั้นคุณแม่เล่าต่อบอกว่าลูกสาวเจ็บปวดทรมานมาก
ร้องลั่นบ้านแล้วก็เห็นว่ามีเลือดไหลทะลักออกมาจากในหูด้วย
แม่พูดแบบนี้เลยบอกว่าน้องเนี่ยดิ้นตาเหลือกตาโปนเลย

กรี๊ดลั่นบ้านเลย แม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดีแล้วอยู่ๆเลือดทะลักออกมาจากหู โอ้
ทีนี้ก็เลยต้องพาน้องไปโรงพยาบาลพวกเราคงเอาออกเองไม่ได้แล้ว

เพราะทำทุกวิถีทางแล้วนะคะพอไปถึงห้องฉุกเฉินค่ะ
คุณแม่บอกว่าสังเกตนะพยายามสังเกตทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรค่ะเพียงแต่ให้น้องนอน
แล้วก็หยิบที่หนีบมาหนีบแต่ก็ไม่เจอแมลงนะตอนนั้นนะ
สุดท้ายบอกให้เด็กกลับบ้านในสภาพในสภาพคือเลือดเต็มหู
เช็ดไม่ทำความสะอาดไม่ใดทั้งสิ้น
แมลงก็คาอยู่ในรูหูแบบนั้นนะคะ
กระทั่งรุ่งเช้าพากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พาลูกมาหาหมออีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้แหละค่ะถึงจะรู้ว่าแมลงนั้นยังอยู่ในหูของลูก
หมอก็เลยคีบมันออกมานะคะ
ก็ให้น้องกลับบ้านมาโดยสภาพที่แบบว่าเลือดเต็มหูไปหมดเลย
ไม่เช็ดไม่ทำแล้วก็แมลงคาหู
แล้วเช้าถึงไป หาหมออีกรอบหนึ่งให้หมอดึงแมลงออก
เราไปหาหมอแล้วหมอทำไงถึงถึงเจอแมลง เขาอะเช็ดเลือด
เช็ดเลือดออกแล้วเขาถึงได้เห็นแมลง
แต่หมอในห้องฉุกเฉินคือแกไม่ได้ทำความสะอาดก่อน
แกถึงได้ไม่เห็นตัวแมลง
แล้วแบบปล่อยเด็กกลับมาได้ไงทั้งที่ยังมีแมลงอยู่ในหู
ความสะอาดก็ไม่ได้ทำคืองงงงเป็นหมอได้ไง
ผู้เป็นแม่บอกไปหาหมอตอนกลางคืนแบบนี้นะ
มันก็กลายเป็นว่ามีแต่หมออยู่ในห้องฉุกเฉินไม่มีหมอเฉพาะทาง
พอไปตอนคืนวันที่เก้าพฤศจิกายนใช่ไหม
แล้วทีนี้โอ้โหหมอบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเครื่องดูดมา
แต่หายไปนานมากเลยก็ไม่เห็นมีเครื่องดูดมาเลย

และทีนี้หมอแค่เอาที่หนีบมาหนีบแล้วก็หาแมลงไม่เจอ
แล้วก็บอกว่าอ้าวแมลงไปแล้ว ให้น้องกลับบ้านไป
แล้วก็ทำการนัดให้มาเจอหมอหูคอตาจมูกอะไรเนี่ย

พี่บุ๊คหมอบอกว่าแมลงไปแล้วแล้วไหนอะแมลง
คือก็ต้องเห็นว่าไม่มีหลักฐานใช่ไหมคะ
พอเด็กกลับบ้านไปเด็กก็เจ็บปวดนะ
แล้วก็ตอนเช้ามาก็มาตามนัดเพราะว่าต้องมาหาหมอเฉพาะทาง
เฉพาะทางก็เลยมาคีบออกให้นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าโรงพยาบาลเนี่ย ขั้นตอนในการรักษาเนี่ย

ค่ะด้วยความเคารพเราก็พยายามที่จะ
นำเสนอข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะคะถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยบกพร่องตรงไหน
ท่านปรับปรุงนะคะหรือมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูกันหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางมาที่โรงพยาบาล พระนครศรีอยุธยานะคะ
มาพบกับนายแพทย์ ทัชชัยบำรุงสงฆ์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลบอกว่า
มีการสอบถามเรื่องนี้ไปยังแพทย์ผู้ดูแลห้องฉุกเฉินโดยตรงแล้ว
พบว่า คุณผู้ชมลองฟังนะคะพบว่าได้รักษาตามอาการตรวจดู
แต่ไม่พบตัวแมลงในช่องหูผู้ปกครองได้แจ้งว่า
ก่อนจะมาโรงพยาบาลได้มีการนำน้ำมาหยอดเข้าไปในที่หู
และไม่มีอาการดิ้นของตัวแมลง
จึงทำให้แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าไม่มีผลที่เป็นอันตรายต่อชีวิต
จึงอนุญาตให้กลับบ้านแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็ให้มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในตอนเช้า
ยืนยันว่ามีการรักษาตามกระบวนการทางการแพทย์อย่างถูกต้อง
และในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
จะมีการใช่ค่ะก็จะมีการนัดผู้ป่วยมาติดตามอาการ
ซึ่งทีมแพทย์ก็จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง

เขาก็ได้ประเมินว่ามีความปลอดภัยไหม เนื่องจากเขาประเมินที่ว่าถามคนคนไข้นะเนาะว่ามีอาการปวดไหม หรือว่ายังรู้สึกว่ามีอะไรขยับอยู่ไหมนะฮะอันนี้ก็ชี้แจงมาแล้วว่ามันนิ่งไปแล้วตอนนี้
นะครับก็เลยคิดว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาเอาออกได้
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องเรียน

แล้วก็ก็ต้องดูกันไปเนี่ยนะคะ
บุคลากรโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่มาใช้บริการเชื่อมั่นใน
ศักยภาพในการให้บริการของโรงพยาบาลนะคะ